ดูกันต่อถึงเรื่องราวของการช่วยเหลือสุนัขที่มันไปติดอยู่ในซอกกำแพง

บอกเลยว่างานนี้งานใหญ่มาก
เพราะว่าถึงขั้นจะต้องทุบกำแพง
เก้าเก้าเออตายเดี๋ยว
ได้ลงก้าวมาได้ ดึงดึง

แม่ ไม่ได้หรือ

เต๋าออกมาแล้วเต๋าก็เดินจากไป
เต่าไม่เอาแล้วเต่าไม่อยากอยู่แถวนี้

เนี่ยพี่กู้ภัยเขาต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะค่ะถึงจะช่วยจับเจ้าเต๋า
สุนัขอายุสามปีกว่าออกจากกำแพงได้

ใจเสียงพลุในพิธีเปิดงานหน้าสนามสารกลางจังหวัดพัทธลุง

ตกใจแล้วไงสติเปิดเปิงตะเลิดตะเลิงวิ่งไปซุกในซอกกำแพงห้องแถวย่านชุมชนบ้านพัฒนา
ตำบลครูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทธลุงนี่แหละ

ผมว่ามันน่าจะมีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหม

แล้วคือตอนกลับกลับยังไง
ถอยหลังก็ลำบากถูกไหม
จะกลับตัวม้วนตัวกลับกลับไม่ได้

มันถอยหลังได้แต่มันคงมองไม่เห็นไง
ไปอยู่ในซอกแคบแบบนั้นมันทำไง
ชาวบ้านเขาก็เลยได้ยินได้ยินเสียงว่าไงนะ

หมาที่นี่พูดเป็นภาษาคนเลยเนาะ

นี่ไง มันเข้าไปในซอกแบบนี้
อย่างที่บอกว่ามันจะกลับตัวยังไง
หมามันอาจจะไม่รู้วิธีการ
มันก็เลยออกไม่ได้ ส่งเสียงร้องอยู่แบบนั้น
ชาวบ้านก็เลยแจ้งกู้ภัยให้รีบมาช่วยนะคะ
เขาก็ทำทุกวิถีทางคือพยายามใช้บ่วงมาคล้องก็แล้ว
พยายามเกี่ยวพยายามไล่ต้อนมันแล้ว
สุดท้ายมันไม่ออกมามันออกมาไม่ได้

งั้นทุบกำแพงเถอะไม่เป็นไรจะได้ช่วยมันออกมาง่ายค่ะ
ตอนแรกก่อนจะทุบเนี่ยเขาเห็นบอกว่าติดต่อหมอปลาด้วยนะ
แต่หมอปลาไม่ว่างปกติแกทุบเฉพาะสารอย่างเดียว

ไม่ต้องเอาศักดาทุบตึกมาใช่ไหม ออกมา เต๋า

เลยนะแต่ยังดูตื่นตนกตกใจอยู่ เออ กลัวดิ
ใครที่เลี้ยงหมาจะรู้ไอ้เสียงพลุดังเนี่ย
มันทำให้ทั้งหมาทั้งแมวตกใจนะ
ค่ะเขาตกใจแล้วไงวิ่งไปหลบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นบางทีปีนขึ้นหลังคา
ใช่ ลำบากคนไปช่วยอีกเหมือนกัน สงสารดูสิ มันยังกลัวอยู่เลยนั่นน่ะ ไม่ต้องจุดพลุหรอ ถึงหาอะไรอุดหู เออ
อาจจะต้องแบบว่าดูแลหมาเก็บหมาดีๆเหมือนกันนะถ้าเกิดเขาจะมีการจุดพงจุดพลุ อาจจะต้องแจ้งชาวบ้านในละแวกใกล้ๆใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะต้องรู้ไว้ว่าช่วงนั้นเขาจะมีการใช้เสียงในการจุดพลุ เอออาจจะ